คือเรื่องของฝนที่เป็นมรสุมนะครับซึ่งแน่นอนสิ่งที่มาพร้อมกับลมมรสุมก็คือมวลอากาศเย็นที่เขาแผ่ลงมานะครับ
เดี๋ยวให้ดูกราฟิกนี้เพื่อเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ
เป็นกราฟิกแสดงลักษณะการเคลื่อนตัวของมวลอากาศเย็น
ก่อนหน้านี้ในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมา
ต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา
มวลอากาศเย็นเวลาเขาย้อยลงมา

สีน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยนะครับคือมวลอากาศเย็น
จะสังเกตว่าอันนี้เราคำนวณตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปต่อเนื่อง
ไปสองชั่วโมงสองร้อยชั่วโมง
ปรากฏว่ามวลอากาศเย็นเขาย้อยลงมาอย่างต่อเนื่อง

ย้อยลงเห็นไหมฮะมีลักษณะย้อยลงมาแบบนี้
ซึ่งก่อนหน้านี้ช่วงที่เกิดฝนตกหนักในพื้นที่ประเทศไทยเนี่ย

กลายเป็นว่าฝนที่จากแต่เดิมที่จะต้องเคลื่อนที่จากฝั่งอ่าวไทยไปฝั่งอันดามันเนี่ย
เขาก็เลยไม่สามารถที่จะเคลื่อนไปได้เพราะว่าโดนมวลอากาศเย็นกั้นไว้อยู่
แต่ทีนี้มวลอากาศเย็นเขาย้อยมาฝั่งทะเลจีนใต้แทน
เขาก็ดันฝนจากฝั่งอ่าวไทยไปฝั่งอันดามันแทน

เดี๋ยวดูนะครับก็จะมีการเคลื่อนที่จากทิศตะวันออก ไปทิศตะวันตก
เคลื่อนที่เป็นลักษณะเป็นเส้นแบบนี้ไปเรื่อย
นี่คือลักษณะของฝนที่มาพร้อมกับมรสุมฤดูหนาว
หลังจากนี้เป็นต้นไปสถานการณ์ฝนจะเป็นอย่างไร
เดี๋ยวเราไปตรวจสอบกันต่อนะครับกับระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
ซึ่งแน่นอนนะครับหลังจากนี้ยังคงมีกลุ่มฝนอีกหลายกลุ่มเลยทีเดียว
นะครับที่น่าจับตามองแล้วก็คาดการณ์ว่าก็จะสามารถให้จะไป

ก่อนหน้านี้ที่มีปัญหาน้ำท่วมอยู่แต่เดิม

รวมไปถึงการเยียวยาในแต่ละพื้นที่ได้
ดังนั้นตอนนี้เองพื้นที่ไหน
ที่กลับเข้าสู่ภาวะปกติก็คงที่จะต้อง

รับมือกับกลุ่มฝนที่จะมีการ

กราฟิกต่อไปครับซึ่งกราฟิกนี้

สะสมสีเขียวเป็นพื้นที่

สะสมเยอะกว่าจุดอื่น

ยังคงอยู่ในบริเวณตอนบนจนถึงตอนล่างนะครับ

ซึ่งตอนนี้ได้เคลื่อนตัวออกไปอยู่บริเวณทะเลอันดามันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ถึงอย่างไรก็ตามฝนที่ตกก่อนหน้านี้
รวมไปถึงฝนที่คาดการณ์ว่าจะตกหลังจากนี้เป็นต้นไป
ตอนนี้มีการประกาศเตือนพื้นที่ที่ต้องระวังภัย
ที่จะตามมาจากฝนที่ตกอย่างต่อเนื่อง
ประกอบไปด้วยอำเภอลำแมอำเภอสวีแล้วก็อำเภอหลังสวนนะครับ
สามอำเภอนี้อยู่ในบริเวณจังหวัดชุมพร
ต้องระวังเรื่องของดินถล่มน้ำป่าไหลหลาก
รวมไปถึงเรื่องของน้ำท่วมในพื้นที่ด้วย

หรือว่าใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวบริเวณดังกล่า
ต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่อง
นอกจากนี้เองครับนอกจากจะมีฝนในระยะนี้แล้ว
อีกหนึ่งบทบาทของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ

ก็จะส่งผลให้คลื่นในบริเวณพื้นที่อ่าวไทยนั้น

คือบริเวณที่คาดการณ์ว่าคลื่นจะสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับ
สังเกตว่ามีการปกคลุมประชิดชายฝั่ง
ในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะตอนกลางไปจนถึงตอนล่างครับ

ใครที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวัง
โดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษนะครับ
ที่สำคัญเมื่อสักครู่นี้ถ้าหากเราดูกราฟิก

มีทิศทางเคลื่อนที่เข้ามาปกกลุ่มในเมืองไทยของเรา

ก็จะมีการเคลื่อนที่จากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออก
ก็คือข้ามจากฝั่งอ่าวไทยไปฝั่งอันดามัน
แต่ลักษณะของมวลอากาศเย็นที่แผลลงมา
ก็จะดันให้แนวฝนต่ำลงอย่างต่อเนื่อง

แต่ว่าหลังจากนี้ก็จะเน้นตกตอนล่างเป็นต้นไปนะครับ
กลุ่มฝนที่ตกหนักจริงหลังจากนี้
ไปเน้นตกในบริเวณประเทศมาเลเซียนะครับ
ก็จะมีอยู่บางส่วนเท่านั้นที่จะมีการแผลลงมา

ขึ้นไปปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ตอนบน ในบางส่วนเท่านั้นนะครับ
ซึ่งก็ไม่สามารถที่จะทำให้เกิดภัยอื่นตามมาได้
นี่คือลักษณะการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
ยังไงใครที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้

และที่สำคัญการติดตามข่าวสารต่างนะครับ
ควรที่จะติดตามข่าวสารจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้นะครับ
เพราะว่าตอนนี้เองมีการแชร์ข้อมูลหลากหลายข้อมูล

ข้อมูลที่สร้างความแตกตื่นตกใจบ้างนะครับ
ดังนั้นข้อมูลเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่สำคัญ
แล้วก็จำเป็นในการดำเนินชีวิตต่อไป
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในวันนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป